จริงๆก็ผมถอนมาหมดตั้งแต่แรกแล้ว

ยังแล้วครับยังเดี๋ยวปรึกษากับครอบครัวก่อนว่า
ดีใจครับดีใจที่ผมผมได้รับความเป็นธรรม แล้วก็
แล้วก็เห็นผลนะเห็นผลในความเป็นธรรม
ในคดีอาญาเนี่ยศาลได้มีคำพิพากษาชัดเจนแล้ว

ถึงแม้ว่าคำพิพากษาคดีอาญาเนี่ยยังไม่ถึงที่สุด

ตัวผมเองก็ ต้องสู้ต่อไปครับขอบคุณครับ เห็นว่าจะมีการฟ้องกลับนี่ตรงนี้จะ อ๋อไม่มีปัญหา
ก็ว่ากันว่ากันไปนะครับ
ทนายสิทธาแล้วก็หมวดจรูนแล้วก็ภรรยาเอาไว้นะคะ
ว่าถ้าเรื่องนี้หมายถึงว่าเรื่องของการอายัดเงินแล้วถอนอายัดได้หรือเปล่าเนี่ย
เสร็จเนี่ยขอให้มาคุยกันหน่อยได้ไหมคะนะคะ
ซึ่งก็รับปากกันไว้แล้วเมื่อวานเราดูกีฬาวันนี้ก็เลยนัดมาค่ะ
บอกเอาไม่เป็นไรช้าสักหน่อยแต่ว่ามาคุยกัน
แต่เพราะเอิญว่าวันนี้ก็มีประเด็นเพิ่มค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าข่าวที่ออกมาคือว่ามีการทำเอกสารอยู่ชิ้นหนึ่งนะคะ
ทำเอกสารเป็นเรื่องที่ไปยื่นให้กับธนาคารกรุงไทย
ว่า พูดภาษาที่ท่านนะคะก็คือว่าจริงศาลท่านให้
สามารถเอาเงินออกมาได้แล้วนะคะก็คือถอนอายัดแล้ว
แต่เอกสารตัวที่ทำไปถึงธนาคารเนี่ยคือยื่นธนาคารโดยตรงนะคะว่า
ไม่ได้ไม่ได้อายัดไว้ก่อนความหมายนะคือประมาณนี้
แต่เดี๋ยวมาคุยกันในแง่ของกฎหมายแล้วก็วันนี้สามท่านคุยกันกับเราครบเลยนะคะ
ทนายตั้มนะคะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิ
ซึ่งตอนนี้เบื้องต้นต้องบอกว่าเป็นผู้ชนะคดีก่อนนะคะ
แต่ว่าต่อไปไม่ทราบเรื่องอุทธรณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ
แล้วก็ภรรยานะคะคุณลาวานมิมูลสวัสดีทุกท่านค่ะ

เมื่อวานนี้มีกีฬาจริงนัดไว้เลยไม่ได้มาก็มาวันนี้

ทราบข่าวแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าข่าวก็มาช่วงบ่ายนี่แหละ
ทราบแล้วนะคะเรื่องเอกสารที่ทำไปยื่นที่ธนาคารกรุงไทย
แล้วก็ตัวเอกสารมันอยู่ในมันอยู่ในข่าวด้วยเป็นบัญชีชื่อของหมวดจรูนใช่ไหมคะ ครับ
จำเลขบัญชีได้ไหมว่าเลขบัญชีที่มาอยู่ในข่าวใช่เลขบัญชีเราเปล่าคะ

ขออนุญาตถามแบบนี้ถ้าถ้าไม่ควรตอบทนายตั้มแย้งเลยนะคะ
คือเฉพาะธนาคารกรุงไทยสาขากาญจนบุรีก็คือสาขาแถวบ้านแหละนะคะ
กรุงไทยกาญจนบุรีเนี่ยมีชื่อที่เป็นเลขบัญชีของหมวดจรูนทั้งหมดกี่บัญชีถามได้ไหมคะ

ที่สาขากาญจนบุรีเนี่ยนะ ที่ไปเปิดบัญชีสามสิบล้านเนี่ยมีแค่ เล่มเดียว ค่ะ
อีกเล่มหนึ่งก็คืออยู่ที่สาขาอำเภอบ่อพลอย
คือถ้าสาขานี้มีบัญชีเดียวคือบัญชีรางวัลนี้แหละ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าสาขาอื่นก็มีอีก ครับ

ทีนี้คำถามก็คือว่าบัญชีนี้ยังไม่ได้เอาอะไรเข้าไปปะปน
คือเงินรางวัลได้แค่ไหนบัญชีนี้เท่านั้น

มีมีมีออกมีออกสองครั้ง

ออกมาทั้งหมดรวมแล้วเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ออกมาแล้ว

ทีนี้ที่ที่อยู่ก็เนี่ยยี่สิบสี่ล้านกว่า

ก็ยังไม่ได้ขยับจนกระทั่งข่าวออกมาช่วงสองสามวันที่ผ่านมาว่าถอนอายัดแล้วเรียบร้อยครับ
ทำไมยังไม่ไปเอาออกคะ

เจอพี่รอปภหน้าโรงที่หน้าธนาคารก่อนเลยนะ
ต้องรอหมายจากศาลก่อน
หมายสารไปแจ้งไปที่ธนาคารว่าสามารถที่จะ อนุญาตให้ถอนได้

คือจริงแล้วเนี่ยพอสารท่านตัดสินออกมาแล้ว

ออกได้เลยเพราะว่าคำสั่งศาลมีผลผูกพันคู่ความแล้ว
นอกจากว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงตอนหลัง
ค่ะแล้วยังออกทันทีไม่ได้
ตอนที่เราได้ฟังแล้วก็เป็นข่าวยังไม่ได้
เอกสารต้องไปจากศาลถึงธนาคาร
ถูกต้องครับแล้ววันนั้นเราก็ได้นำส่งหมายไปแล้ว
ไปที่ธนาคารแล้ว คิดว่าวันนี้อาจจะไปถึงแล้วก็ได้ ค่ะ

เขาทำกันยังไงคะคือสารท่านจะส่งไปที่ธนาคารเอง
หรือว่าเราต้องเอาจากศาลแล้วเดินไปที่ธนาคารเองคะ
เจ้าที่ศาลเป็นคนส่งครับเราแค่วางเงินค่านำหมายอย่างเดียว
แล้วเจ้าที่ศาลเนี่ยเขาจะไปส่งที่ธนาคารเอง
ครับผม โดยเอางี้เรียนหาวินาทีนี้เลย
วินาทีนี้สมมุติแบบไปเบิกได้เลยไหมคะทนายสิทธา
ยังครับต้องต้องดูว่าคำสั่งสารไปถึงธนาคารหรือยัง

ก็เท่าไหร่ก็ได้ครับเพราะว่าไม่ได้มีกำหนดไว้เลย
ไม่ได้มีหลักเกณฑ์สำหรับเราว่าจะต้องมีวางประกันอะไรไหมศาล
ไม่มีเลยครับ ครับผม ได้ทั้งหมด
ไม่เกี่ยวกับว่าอุทธรณ์สำเร็จไหมรับอุทธรณ์ไหมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับสามารถเบิกใช้ได้เลยตอนนี้ โอ้โฮ
ไม่ใช่ทั้งลูกหลาน ญาติพี่น้องใดของทั้งสองท่าน
แต่เป็นดิฉันใช้หมดเลยค่ะรีบใช้ให้หมดเลย

ไม่จริงแล้วเนี่ยมันความเป็นจริงมันเป็นยังไง

มันไม่จำเป็นต้องใช้ครั้งเดียวหมดเลยหรอก

ถ้ามันเป็นคนเลวร้ายจริงๆนะป่านนี้มันหมดไปนานแล้ว
กระเซาเล่นแต่ถ้าคิดไม่ออกนี่ช่วยใช้ไหวนะคะ
นี่มีมีญาติญาติเยอะขึ้นยังคะ?

คือแซวเล่นนะคะเพราะว่าเห็นว่าสู้กันมาเกือบสองปีแล้วนะ

ก็เขินนะสัมภาษณ์อยู่ได้เนี่ย

เพราะว่างวดที่มีปัญหาคือหนึ่งพฤศจิกายนของปีหก๑

แล้วก็แบบรอกันจนถึงต้นปีนี้กะว่า
เดี๋ยวภายในครึ่งปีน่าจะจบแล้ว
ซึ่งจริงมันไม่จบหรอกมันผูกพันอีกหลายคดี
ใช่ไหมคะแต่ทีนี้นี่ถือว่าจบในเบื้องต้น
เพราะว่าอาญาคดีหลักนะคะสารชั้นต้นจบแล้วนะคะ

ก็มันเป็นหน้าที่ของทางเขาที่จะอุทธรณ์มานะครับ

สารน่าจะให้ถึงวันที่หนึ่งกันยา
ถ้าเกิดว่าวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยเขาอาจจะขยายต่อแต่ว่า

เพราะว่าดูแล้วมีเจตนาที่จะประวิงคดี
คำพิพากษาเนี่ยมันออกมาตั้งแต่วันที่สี่แล้ว

มีระยะเวลาสามเดือนมันเพียงพอกับการทำอุทธรณ์แล้วนะครับ

สารถ้าเกิดเขามาขอขยายอีกอยู่ที่ดุลพินิจของท่านแล้วแหละว่าท่านจะอนุญาตให้ขยายอีกไหม
ที่ที่ทนายสิทธาบอกเนี่ยคือพอตัดสินสารชั้นต้นจบใช่ไหมคะ
ถ้าอีกฝั่งหนึ่งต้องการจะใช้สิทธิอุทธรณ์เขาก็จะมีเวลา
ซึ่งสามารถขอยืดระยะเวลาได้ในแต่ละรอบใช่ไหมคะ

จริงไม่มีกำหนดหรอกครับว่าเท่าไหร่นะครับ
ศาลเขาก็จะอยู่ที่ดุลพินิจของศาลแหละว่ามันเพียงพอแล้วหรือเปล่า
ถ้าเกิดมันเพียงพอแล้วเขาไม่อนุญาตให้ขยายต่อไปก็ได้

จริงแล้วการตัดสินของสารชั้นต้นเสร็จแล้วถ้าฝั่งคุณครูจะอุทธรณ์
คือไม่ต้องมีไปสารไปสอบไปให้การให้อะไรเพิ่มไม่ใช่เขียนอย่างเดียว
ไม่ต้องแล้วครับเพราะว่าการที่จะพิจารณาเรื่องอุทธรณ์หรือดีการในศาลสูงเนี่ย
จะต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานในสำนวนซึ่งว่ากันมาแล้วโดยศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์นะครับ
เอาเรื่องใหม่เข้ามาไม่ได้ถ้าเกิดเรื่องใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องนอกสำนวนเลยนะครับไม่สามารถทำได้
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ขั้นตอนของการอุทธรณ์คือขึ้นอยู่กับการเขียน
ไม่เกี่ยวกับขั้นตอนว่าเรียกใครมาแล้วไม่ใช่เพราะทุกอย่างจะอยู่ในสารชั้นต้นทั้งหมด
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ถึงบอกว่าถ้ามีอะไรให้ใส่ที่สารชั้นต้นทั้งหมด

ที่ทนายสิทธาเคยมาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ไต่สวนกันเนี่ยนะคะ
ซึ่งจริงแล้วของทางครูนะที่เป็นคนให้ฟ้องเองเนี่ยนะคะแล้วก็ไต่สวนกัน
ที่บอกว่าพยายามจะใส่ทุกอย่างเข้าไปให้ได้ในขั้นสารชั้นต้นถูกไหม

ซึ่งอันนี้แล้วแต่ทางทางฝั่งของครูปีชานะคะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลว่าท่านจะให้ยืดกี่ระยะ

ผ่านไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าถึงตอนนี้น่า ถ้านะคะถ้า ถ้าจบที่ตรงนั้นคือต้องภายในหนึ่งกันยายน
หนึ่ง กันยายนนะครับแต่ถ้าว่าเขาอยากจะขยายอีกอยู่ที่ดุลพินิจของศาลแล้วแหละ
แต่ว่าผมคัดค้านไปแล้วท่านก็คงจะต้องมาดูคำร้องคัดค้านของผมไปแล้วแหละว่า
มีเหตุผลใครมีเหตุผลกว่ากันนะครับ
ทีนี้ค่ะก็ตอนแรกก็ตอนแรกเราก็นึกว่าเราไม่ต้องมีอะไรคุยกันเยอะนะคะ
หมวดจรูนแล้วก็คุณแม่ ค่ะแต่อ้าววันนี้ค่ะวันนี้ถามเลยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คือใช่บัญชีเรานั่นแหละมั้ง
เพราะว่าคือมันมีเอกสารออกมานะคะเป็นเอกสารที่เป็นการแจ้งข้อเท็จจริง
แล้วก็ห้ามทำธุรกรรมเบิกถอนเงินนะคะ
ซึ่งหมวดจรูนก็มีอยู่บัญชีเดียวชื่อตัวเองที่สาขานั้นนะคะ
ทีนี้คำถามคือว่าอันนี้ เราทราบมาก่อนไหมว่าจะมีขั้นตอนนี้หลังจากที่ศาลท่านตัดสิน ให้ถอนอายัดแล้ว

คุณลาวัลทราบไหมคะ ไม่
วันนี้รู้จักข่าวหรือมีใครมาบอกหรือธนาคารโทรบอกไหมคะ หรือ ไม่ธนาคารไม่
ยังไม่ได้ ติดต่อกับธนาคารยังไม่ยังไม่ได้ติดต่อ

ย้อนไปอีกหน่อยตอนที่สารท่าน ถอนอายัดให้แล้วเนี่ยนะคะทางธนาคารติดต่อเราไหมคะ

เพราะต้องเป็นตามขั้นตอนถูกไหมคะ
ถามทนายสิทธาค่ะตกลงมีความหมายไหมเอกสารฉบับนี้
เอกสารที่เขาส่งไปที่ธนาคารใช่ไหมครับ ค่ะ
คือที่มีการสั่งว่าห้ามธนาคารอนุญาตให้ลุงจรูนเบิกถอนเงินทั้งที่ศาลมีคำสั่งแล้ว
แล้วศาลกำลังจะทำหมายส่งไปที่ธนาคาร
ผมว่าการทำหนังสือแบบนี้สุ่มเสี่ยง
เพราะว่าสารอนุญาตแล้วคุณไปห้ามได้ยังไง

เอาเขาก็ตามสิทธิ์หรือเปล่าเขาก็ลองร้องไปที่ธนาคารเอาก็ตามสิทธิ์ไม่ได้เหรอ
คำที่เขาใช้สิครับเขามีคำเหมือนกับว่า
จะห้ามไม่ให้ธนาคารเบิกถอนเงินทั้งที่มีคำสั่งแล้ว

แล้วก็ไอ้หนังสือของเขาจริงแล้วนะครับ

เพราะว่าธนาคารเขาต้องเชื่อตามคำสั่งสาร
จะไปเชื่อตามใครก็ไม่รู้นะครับมา
มาเอ่อทำหนังสือมาแล้วธนาคารเชื่อไปแบบสมมติธนาคารเชื่อไปนะครับ
คุณลุงจรูนเสียหายขึ้นมาคราวนี้ธนาคารจะโดนแล้วแหละนะครับ จะเปลี่ยนคู่แล้ว

ใช่แล้วครับเพราะว่าเขาต้องเชื่อตามตามคำสั่งศาล

ลักษณะการสู้คดีการทำเอกสารลักษณะแบบนี้
มันมันมีผลต่อการเขียนอุทธรณ์หรือมันมันมีผลอะไรไหมคะ?
ไม่มีครับเพราะอันนี้ก็คือพยานหลักฐานใหม่ทั้งนั้นนะครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในสำนวนอะไรอยู่แล้ว
ถึงเอาว่าถึงจะเข้าไปได้
แต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรให้ชนะเลิศขึ้นมาได้ครับ
มันเป็นมันเป็นเทคนิคอะไรไหมอันนี้ที่ฉันขอความรู้หน่อย

พยายามจะทำให้ได้ครับพยายามที่จะทำยังไง
ทุกวิถีทางยังไงก็ได้ไม่ให้คุณลุงจรูนเนี่ยได้เบิกถอนเงิน นะครับ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยตอนแรกคุณลุงจรูนก็คิดไปแล้วแหละว่า
ถึงแม้ศาลจะถอนอายัดมาแต่ว่าคุณลุงจรูญก็ยังไม่คิดจะใช้เงิน
ยังไม่คิดจะถอนเงินออกมาก็กะจะเอาเงินนอนนิ่งไว้อย่างนั้นแหละ
แต่ทีนี้เอกสารที่เขาได้เผยแพร่ต่อสื่อมวลชน
มันเป็นเอกสารที่ลงชื่อครูปีชานะครับ
แล้วก็เอกสารใบนั้นที่แจ้งถึงธนาคารเนี่ย

ที่ที่ผมติงตรงนี้เพราะว่ามันมีเลขบัญชีของคุณลุงจรูนอยู่นะครับ
แบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณลุงจรูนเนี่ยเสียหายได้นะครับ
ถ้าแบบนี้วันจันทร์นี้เราอาจจะต้องยื่นคำร้องต่อศาลนะครับ
อาจจะต้องขออนุญาตถอนเงินแล้วก็ปิดบัญชีบัญชีนี้
เพราะว่าลุงจุนอาจจะเกิดความเสียหายได้แล้วแหละแบบนี้
แต่เดี๋ยวนะคะคือมันสองชั้น
คือชั้นแรกจริงไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของใครทั้งสิ้น

แต่ว่าชั้นที่สองก็คือว่ามัน มันยังไงอะ
ก็คือรีบถอนเลยดีกว่าอย่างนี้หรอคะเปลี่ยนเลยดีกว่าหรือ
จริงก็จริงไม่ได้อยากจะรีบถอนเลยนะครับ
แต่ว่าเกิดจากการที่เขาเนี่ยเผยแพร่เลขบัญชีของคุณลุงจรูนนะครับ

เดี๋ยวอาชญากรอะไรมันเข้ามาทำอะไรเราจะไปรู้ไหมเนี่ย

เรื่องของการยื่นเอกสารถ้าคิดว่ามีสิทธิ์ก็คือยื่น

คือติงในแง่ของการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวใช่ไหม

แล้วเขาจะทำก็ทำได้นะครับ

ตอนแรกก็คิดว่าจะคุยกันสบาย

ตั้งแต่แรกที่เราทำข่าวกันแล้วก็สัมภาษณ์กัน

ที่ ที่ตอนแรกเลยเนี่ยตั้งแต่มีข่าว

แล้วก็จริงแล้วมีการขออายัด ไปตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปขออายัดซ้ำอีกที
อายัดแรกเนี่ยคือขอที่ตำรวจถูกไหม
ถูกต้องครับรอบแรกที่ตำรวจ
ทวนให้อีกทีคือเป็นฝั่งคุณครูนี่แหละไปขอตำรวจ

ตำรวจพนักงานสวนสภเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ในขณะนั้นได้ทำหนังสือไปที่ธนาคารกรุงไทย
แล้วก็แจ้งว่าให้อายัดเงินในบัญชีนี้ไว้ อืม

ผมก็เห็นว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้องอย่างที่เราเคยคุยกันในรายการ
ตอนนั้นผมบอกว่าการอายัดของตำรวจเนี่ยมันไม่ชอบ

แล้วก็ตำรวจพนักงานสอบสวนทั่วไปไม่ได้มีอำนาจพิเศษ

ที่จะมีคำสั่งให้อายัดบัญชีได้

แล้วก็คือตำรวจจะทำเรื่องถอนให้แล้วแหละ
แต่ว่าเหมือนกับมีการส่งซิกกัน
จนในที่สุดทางนั้นได้ไปยื่นคำร้องในคดีแพ่ง
แล้วก็ขออายัดเงินโดยใช้คำสั่งสาร
ถึงเป็นที่มาของดอกที่สองที่ซ้ำเข้าไปโดยไปขอสาร

ตอนนั้นเนี่ยศาลท่านอายัดเนี่ยโดยที่ข้อเท็จจริง
ตอนนั้นท่านยังไม่รับรู้ข้อได้จริงอะไร
แต่ว่าพอเราไปทำเรื่องขอถอนยกเลิกคำสั่งอายัด

ที่เขาไต่สวนกันมาฝ่ายเดียวตอนนั้น

ซึ่งในในส่วนของเรื่องนี้ตอนเริ่มต้นค่ะ
หมวดจรูนจริงก็ตำรวจนะเนาะ

ว่าการไปขอตำรวจเพื่อให้อายัดเงินในครั้งแรกสุดเลยเนี่ย
มันทำได้หรือไม่ได้กันแน่ตอนนั้นทราบตั้งแต่แรกป่ะคะ
คือถ้าขออายัดโดยตำรวจเนี่ย

ถ้าขอความร่วมมือเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะ

แล้วตอนที่มีตามไปไปขอสารเหมือนกับแบบไปไปซ้อนไว้อีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะ
คืออันนี้เคยมีประเด็นที่เหมือนกับถามเขากลับใช่ไหมว่าอ้าวถ้า
ถ้าตอนแรกที่ขอตำรวจถูกต้องแล้วทำไมต้องไปขอสารอีกรอบ

เพราะฉะนั้นก็เลยกลับมาที่ตกลงการที่ไปทำเอกสารขอจากทางธนาคาร
อันนี้น่าจะเป็นขั้นที่ดิฉันไม่ทราบกฎหมาย
อันนี้น่าจะเป็นขั้นที่เบาสุดเลยหรือเปล่าในการขออายัดเงิน

คือถ้าเทียบกันตำรวจไม่มีอำนาจขอสารถึงได้
เพราะฉะนั้นการทำเอกสารอันนี้เนี่ยคือเบากว่าตอนรอบแรกที่ขอตำรวจอีก

แต่ทีนี้เรานัดทางทนายวรยุทธ์เอาไว้นะคะ
เดี๋ยวลองสัมภาษณ์ดูว่าเอ๊ะตกลงวางแผนลักษณะการสู้คดีกันแบบไหน
แล้วก็มองอย่างไรกับผลตามกฎหมายเรื่องนี้

ดิฉันว่าสีหน้าหมวดจรูนไม่ดีขึ้นจากตอนแรกที่เราเจอกันเลยนะคะ

เราคุยกับทนายวรยุทธ์นะคะทนายวรยุทธ์บุญวงศัย
เป็นทนายความของครูปรีชานะคะทนายวรยุทธ์สวัสดีค่ะ

นายวรยุทธ์คะเอาเรื่องที่ล่าสุดก่อนเลยก็คือ
เอกสารที่ไปยื่นธนาคารนะคะ
เอกสารนี้เนี่ย ครูต้องการเองหรือว่าทีมทนายเป็นคนแนะนำคะ
ก็คุณครูท่านต้องการอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
การการไปยื่นมันมีผลตามกฎหมายไหมคะ
ก็เราแจ้งข้อที่จริงให้ทราบนะครับก็ในส่วนของธนาคารก็เป็น
บุคคลที่ตอนนี้รับฝากเงินไว้นะครับ
เราก็ต้องแจ้งให้ทราบแจ้งข้อเท็จจริงให้ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
มันมันเป็นส่วนหนึ่งของการสู้คดีไหมคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้คดีครับ
เป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนที่เตรียมจะอุทธรณ์ไหมคะ
ก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งครับ
โดยมีความคาดหวังว่าธนาคารจะอายัดเงินเอาไว้ก่อนหรือเปล่าคะ
เราก็คาดหวังอย่างนั้นว่าธนาคารจะรับทราบข้อที่จริง
แล้วจะพิจารณาในส่วนตัวของเขาอะครับ
ในในแง่ของกฎหมายเนี่ยนะคะธนาคารธนาคารจะจะชั่งน้ำหนักอย่างไร
ระหว่างคำสั่งสารที่เพิ่งจะออกมากับเอกสารตัวนี้ล่ะคะ
คำสั่งสารยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยนะครับ
เป็นดุลพินิษฐ์ของทางธนาคารเนี่ย

ค่ะเอ๊ะทนายวรยุทธ์เรียนขอความรู้ค่ะ

หมายถึงว่าคดีอาญาคดีหลักยังไม่ถึงที่สุดใช่ไหมคะ
หรือว่าหมายถึงว่าเอกสารยังไม่ถึงธนาคาร
ของตัวที่สั่งปล่อยด้วยนะครับ
เป็นในคำสั่งของสารชั้นต้นเองอ๋อ
คือหมายความว่าคำสั่งของศาลที่ให้ถอนอายัดเนี่ย

ว่ายังไม่ถึงที่สุดแปลว่ายังไม่ถึงธนาคารใช่ไหมคะ

หมายถึงว่าสารสูงท่านยังไม่มีคำสั่งอันเป็นที่สุดมาเนี่ย

ไม่คดีที่มี ใช่ครับใช่ครับ คดีนี้แหละใช่ไหม อ๋อ

ถ้าคำสั่งสารในการถอนอายัดเงินยี่สิบกว่าล้านที่ว่า
นี้ไปถึงธนาคารกับเอกสารตัวนี้ของครูปรีชาที่ส่งไปเนี่ยนะคะ
จะใช้ดุลพินิษฐ์ว่าเชื่อใครเอกสารตัวไหนเหรอคะ
ก็แน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้เงินฝากอยู่ที่ธนาคารเนี่ย
คำสั่งของศาลในการถอนอายัดไปถึงธนาคารกรุงไทย
แล้วถ้าธนาคารกรุงไทยให้ทางหมวดจรูนถอนเงินออกไปเนี่ยนะคะ
ทางครูปีชาจะฟ้องธนาคารกรุงไทยหรือเปล่าคะ
ก็ในท้ายที่สุดถ้าปรากฏว่าเขาพินาสั่งออกไป

เพราะเราถือว่าเราแจ้งข้อเท็จจริงให้ทราบแล้ว
แล้วถ้าถ้าทางธนาคารบอกว่าก็ทำตามคำสั่งสาร
ก็แปลว่าเตรียมฟ้องธนาคารใช่ไหมคะ

สุดท้ายคำพิพากษาหรืออะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนแปลงไป

อันนั้นก็เป็นว่ากันในอนาคตนะครับ
แต่ทางธนาคารทำตาม เราแจ้งข้อเท็จจริงให้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะแต่ทางธนาคารทำตามคำสั่งศาล ก็มีโอกาสจะโดนได้ในอนาคตเหรอคะ

ก็เป็นคำสั่งสารที่ไม่ชอบเนี่ยเราก็พิจารณาอย่างนั้น
ดิฉันถามประเด็นนี้เลยไหนพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
เพราะว่าตกลงแล้วเนี่ยวันที่สารอ่านคำสั่งถอนอายัดเนี่ยนะคะ
วันนั้นเนี่ยทางทนายวรยุทธ์หรือว่าทางฝั่งครูปีชาเองก็ไปร้องศาลว่าขบวนพิจารณาไม่ชอบเหรอคะ

ยังไงคะช่วยอธิบายหน่อยอันนี้อันนี้งงนิดนึง
ไม่อันนี้เดี๋ยวอย่างนี้นะเดี๋ยวคุณ จอมขวัญคือผมในส่วนของตัวทนาย

จะไปก้าวร่วงเจ้าของสำนวนท่านนะนะ
ว่าอันนี้ก็เป็นวิธีการสู้อย่างหนึ่งคือว่าพอสารอ่านคำสั่งออกมาว่าให้ถอนอายัดเงินก้อนนี้เนี่ย
ทางวิธีการสู้ของทางทางฝั่งครูปีชาก็คือว่าไปร้องต่อสารว่าที่พิจารณาทั้งขบวนมาทั้งหมดเนี่ยไม่ชอบถูกไหมคะ

อ่าทีนี้แล้วที่ฉันเข้าใจถูกไหมว่าสารท่านยกคำร้องไปแล้วด้วยอะค่ะ
ถ้ายกคำร้องก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือรออุทธรณ์ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะคำสั่งสารที่ให้ถอนอายัดก็เตรียมอุทธรณ์ถูกไหมคะ

แล้วก็เรื่องของการ อุทธรณ์คดีอาญาตอนนี้เป็นขอยืดระยะเวลาเป็นรอบที่สามแล้วใช่ไหมคะ

สิ้นสุดวันที่หนึ่งกันยาใช่ไหมคะ

และคาดว่าทันหนึ่งกันยาหรือว่าขอยืดอีกคะทนายวรยุทธ์
เดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกันนะนี่ก็พยายามเขียนอยู่ฮะ

แต่เนื่องจากว่าคำพิพากษาท่านก็เยอะมากเลยครับ
เจ็ดสิบเอ็ดหน้า เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะฮะ ที่เขียนคำพิพากษาในส่วนของคดีข้อหาลักษณะอย่างนี้ครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอ ค่ะ อ่าซึ่งมันมีค่ะ
ซึ่งมีความหมายว่ายังไงคะ
ความหมายคือว่าข้อเท็จจริงมันเยอะนะครับ
ก็เลยต้องมีข้อโต้แย้งในส่วนของคำพิพากษาของสารชั้นต้นไปสู่สารอุทธรณ์เยอะครับ

เราก็ต้องโต้แย้งทุกประเด็นทุกคำวินิจฉัยของท่านนะครับ
เนื่องจากมีคำสั่งสารออกมาแล้วเรื่องการอายัดเงินนะคะแล้วก็หมวดจ
รูนถ้านะคะอันนี้ฉันก็ไม่ทราบว่าเขาจะไปถอนไหมแต่ว่าถ้าไปถอนเนี่ยจะมีจะมีแจ้งความเพิ่มหรือฟ้องร้องกันเพิ่ม
อีกคดีหนึ่งหลังจากที่เขาถอนเงินไหมคะ
ทนายวรยุทธ์จำได้ไหมว่าตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เริ่มเป็นข่าว
ตอนนั้นธนายุทธ์อาจจะยังไม่ได้เข้ามา ทำให้นะคะ
คือตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยที่ไปขอตำรวจ
แล้วพอตำรวจให้อายัดเงินนะคะ
ตำรวจก็เรียนก็ไม่แน่ใจว่าคือมีคำสั่งหรือขอความร่วมมือไปทางธนาคาร
แต่ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการไปขอสารอีกที
เพื่อเหมือนกับแบบเข้าไปซ้อนจากตอนแรกที่ไปขอตำรวจ
คำถามก็คือว่าลักษณะแบบนี้มันเป็นการอนุมานเอาอย่างชัดเจนได้อยู่แล้วไหมคะ
ว่าเอกสารที่ครูปรีชายื่นไปเนี่ย
มีน้ำหนักน้อยกว่าตอนแรกที่ไปยื่นกับตำรวจตอนที่เป็นข่าวแรกซะอีกนะคะ
แรกเลยค่ะตอนแรกที่ขออายัดเงินตอนแรกเลย
ตอนนั้นที่ใช้อำนาจของทางตำรวจ
เป็นการขอความร่วมมือของพนักงานสอบสวน

ค่ะซึ่งซึ่งอันนั้นขอความร่วมมือของพนักงานสอบสวนใช่ไหมคะ
ยังต้องไปขอสารเพื่อซ้อนเข้าไปเลย

คือว่าในส่วนของการขอสารเนี่ยมันเป็นเรื่องของทางแพ่ง
เมื่อการฟ้องร้องคดีเนี่ยนะครับเกี่ยวกับตัวทรัพย์ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย
มันก็สามารถที่จะร้องขอคุ้มครองชั่วคราวได้อยู่แล้วนะครับ

ถ้ามีกรณีที่ว่าจะมีการกระทำละเมิดเกิดขึ้นซ้ำ

ที่เขาข้อเงื่อนไขตามกฎหมาย

มันก็สามารถที่จะขอคุ้มครองชั่วคราวไว้ก่อนได้
ก็ลองคิดดูว่าก็ลองคิดดูว่าเกิดท่านสุดท้ายแล้วนี่นะ
สุดท้ายนะฮะมันผลมีคำพิพากษาเปลี่ยนแปลงไป
แล้วตัวเงินตัวนี้ไปนี่ไปตามกับใคร

เดี๋ยวนะคือดิฉันน่ะไม่ไม่ทราบวิธีการสู้คดีนะคะแต่ทีนี้

กำลังจะบอกว่ายังไงก็ต้องรอให้สู้กันจบ
ถึงแบบไม่มีสิทธิ์จะสู้ในศาลแล้ว
ถึงค่อยขยับเงินได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อันนั้นก็แล้วแต่ครับ

เขาได้สิทธิ์ไปก็ไปดำเนินการก็แค่นั้นเอง

คำสั่งสารที่ออกมา จะโดนเอาไปฟ้องศาลเหรอคะ?

ตกลงคำสั่งสารจะถูกเอาไปฟ้องว่า

นี่ทำตัวไม่ถูกแล้วเริ่มไม่เข้าใจแล้ว
ก็อย่างผมเรียนนั่นแหละว่าเดี๋ยวให้ผมพูดเยอะเพราะว่า
อันนี้เป็นคดีแพ่งไงเดี๋ยว
เป็นแนวทางของของคดีแพ่งหรือของคดีอาญาคะ
ก็เป็นแนวทางของคุณครูทางคดีแพ่งนะครับ
ทางคดีแพ่งซึ่งมีผลต่ออาญาไหมคะ
ในส่วนของยาไม่เกี่ยวนะครับคนละส่วนกัน
มีผลต่อการเขียนอุทธรณคดีอาญาไหมคะ

ตกลงนะตอนนี้เวลาสู้คดีแพ่งกับคดีอาญานี่รวมทีมกันยังคะ
ก็ยังแยกกันอยู่เพราะว่ามันคนละส่วนกันอยู่แล้วครับ
ทนายวรยุทธ์ถ้าเอาเอามุมมองของคนทำคดีอาญานะคะ
ถ้าสมมุติให้มองแพ่งการเอาเอกสารไปส่งแบบนี้ที่ธนาคาร
ถ้าเป็นทนายวรยุทธ์ทำคดีแพ่งจะจะแนะนำให้ทำแบบนี้ไหมคะ
ก็ในส่วนของเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้อยู่แล้วครับเป็นการใช้
เป็นการใช้สิทธิ์ตามปกติฮะอืมเท่าที่ทราบที่ผมเห็นก็คือว่า
เป็นการแจ้งแจ้งให้ทราบแจ้งข้อที่จริงให้ทราบ
แล้วก็เป็นเรื่องของดุลพินิษฐ์ของของธนาคารเองที่จะพิจารณายังไง ค่ะไม่ไม่
มีผลไม่มีผลให้มีความหมายว่าเป็นการละเมิดคำสั่งสารที่ให้ถอนอายัดเงินใช่ไหมคะ
มันไม่ได้ละเมิดคำสั่งสารนี่ครับเพราะว่าคำสั่งสารที่ว่านี้มัน ก็อยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานของไอ้ทางนั่นเนี่ยฮะ
สารท่านก็บังคับไม่ได้นะท่านก็มีแค่คำสั่งว่าให้เบิกถอนได้ตามปกตินะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนการจะให้เบิกถอนหรือไม่ก็เป็นเรื่องของธนาคาร
อ่าเข้าใจค่ะงั้นตกลงแล้วถ้าสมมุติมาในส่วนของอาญาคำถามสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ว่าเขียนทันวันที่หนึ่งกันยายน
ซึ่งเป็นการยืดระยะเวลาเป็นรอบที่สองหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับก็ลองดูฮะแต่ผมก็พยายามที่จะให้ทันนะฮะ ค่ะ
จริงอุทธรณ์เร็วกับอุทธรณ์ช้าอันไหนดีกว่ากันคะเวลาสู้คดีนะคะ มันก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้มีมันก็ไม่ดีหรอกครับคือถ้าเขียนเสร็จทันก็ยื่นเลยครับ
มันก็อยู่ที่ว่าวิธีการเขียนนะฮะว่าใช้เวลามากน้อยขนาดไหน
แล้วก็แต่ละสำนวนมีเอกสารเยอะหรือเปล่าและผู้เขียนก็ติดอะไรไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ค่ะเอ๊ะปกติโดยเฉลี่ยแล้วตามสถิติเนี่ย
สารท่านให้ยืดระยะเวลาสักกี่รอบคะในการเขียนอุทธรณ์นะคะ
ก็ประมาณสี่รอบครับ สี่รอบกะใช้เต็มเลยไหมคะ
ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะก็ผมจำเป็นว่าจะพยายามให้ทันวันที่หนึ่งนี่แหละฮะ
ค่ะ จะได้ไปจะได้แจ้งคุณจอมขวัญจะได้นี่จะได้ไม่ต้องถาม
อย่าสิอยาก ถามผมคือคือทนายก็อยากจะให้มันเสร็จๆนะครับโดยหลักนะ
ค่ะค่ะได้ได้ ค่ะเข้าใจค่ะ ก็อยากให้เสร็จ
ยังไงขอบคุณทนายวรยุทธ์สำหรับตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ครับครับ
อะ เหมือนจะขยับ เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ตกลงเอาตกลงเดี๋ยวมีอุทธรณ์เรื่องคำถอนอายัด อ่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมจำได้คือทนายวรยุทธ์เนี่ยทำคดีอาญาเป็นหลักนะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะสัมภาษณ์ทนายวรยุทธ์เป็นหลักนั่นแหละเพราะว่าคดีอายามเป็นคดีหลักนะคะ
ส่วนก็จะมีทีมทนายอีกทีมหนึ่งนะคะที่ทำคดีแพ่งทีนี้ ในส่วนของเอาเอาเรื่องเอกสารก่อนค่ะ
ทนายสิทธาเอกสารที่ส่งไปกรุงไทยตกลงเท่าที่ฟังคำชี้แจงก็คือ
ก็คือเป็นตามสิทธิก็คือชี้แจงข้อเท็จจริงของคดี ใช่แต่ไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายอะไรที่ธนาคารต้องปฏิบัติตาม
ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่ธนารยุทธ์บอกก็คือก็แล้วแต่ธนาคารไง ใช่ครับแต่ว่าระหว่างระหว่าง
หนังสือของครูปีชากับคำสั่งศาลที่ชอบด้วย กฎหมาย ธนาคารจะเชื่ออันไหนค่ะ อืม
ไม่แน่ใจว่าคำอธิบายที่บอกว่าแต่คดีมันยังไม่สิ้นสุด
อันนี้มันฟังแล้วมันก็เออมันก็เอ๊ะเหมือนกันนะเออ
คือถ้าเกิดว่าศาลเขามองอย่างนั้นนะครับ
ว่าคดีไม่สิ้นสุดเนี่ยนะครับให้รอก่อน

นั่นก็แสดงว่าคุณลุงเนี่ยอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ
แต่ว่าคำพิพากษาหรือว่าพยานหลักฐานทั้งอย่างเนี่ย
ผมก็คิดว่ามันน่าจะชัดเจนแล้วว่าเป็นของใคร
สารถึงอนุญาตให้เราไปเพิกถอนอายัดได้เลย
แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ที่ฉันถามทนายวรยุทธ์ว่าเท่ากับว่าสมมุตินะคะเท่ากับว่าถ้า ถ้าจนถึงสุดท้ายแล้ว
เกิดธนาคารเกิดมีช่องที่มองได้ว่าธนาคารกรุงไทยผิด
ก็เท่ากับว่าการฟ้องที่เกิดขึ้นต่อให้ฟ้องกรุงไทยเท่ากับว่าฟ้องคำสั่งสารนี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้หรอกครับเพราะยังไงธนาคารกรุงไทยเขาก็ต้องถ้าสมมุติว่าครูปีชาไปฟ้องธนาคารกรุงไทย
ธนาคารกรุงไทยเขาบอกเขาปฏิบัติตามคำสั่งศาล นะครับมันก็ได้รับความคุ้มครองอยู่แล้วไม่มีความผิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวคือเวลาสู้คดีกันเขาต้องสู้กันสุดขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็คือเรื่องนี้มันเป็นเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจประชาชนนะครับมัน ก็คือ สู้ด้วยกันด้วยเต็มที่ทั้งคู่นะครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
ตอนแรกก็เข้าใจว่าคำสั่งสารคำสั่งสารก็ต้องทำได้สิเพราะคำสั่งสารนี่คือเกราะของกรุงไทยแล้วใช่ไหม

แต่อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้คือเป็นสิทธิ์ของเขา
ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของคำร้องคำร้องถอนอายัด ที่ที่สุดท้ายแล้วพอสารอ่านปุ๊บก็ก็ร้องอีกใช่ไหมคะ
ร้องอีกว่าเอางี้ ไปขอเพิกถอนอันนี้ผมอันนี้

บอกว่าคำสั่งสารไม่ถูกต้องเขาเขาเลยไปขอเพิกถอนกระบวนกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบ
หมายถึงว่าที่ศาลทำมาเนี่ยไม่ถูกให้เพิกถอนซะนะครับแต่ว่าศาลได้มีคำสั่งไม่เพิกถอนไปแล้ว
ทีนี้เนี่ยไอ้ที่เขาไปร้องเนี่ยเขาบอกว่าผิดระเบียบยังไง
ต้องบอกก่อนว่าคดีแพ่งเนี่ยนะครับศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีชั่วคราวก่อน
ให้รอฟังผลคดีอาญาในตอนนั้น
ทีนี้เราก็ได้ไปยื่นคำร้องเพื่อที่จะขอให้สารยกเลิกคำสั่งอายัด
ทางเขาเนี่ยบอกว่าไอ้การที่เราไปยื่นคำร้องตรงนี้เนี่ยโดยที่ไม่มีการขอให้พิจารณาคดีใหม่ก่อน
แล้วศาลมีคำสั่งตามคำร้องของเรา
แสดงว่าศาลเนี่ยไม่ได้ทำตามกฎหมายเป็นกระบวนการที่ผิดระเบียบ

ถ้าเข้าใจก็เป็นทนายแล้วล่ะค่ะยังไงคะ

มันเป็นนักศึกษากฎหมายปีสามเนี่ยเขาจะรู้เรื่องนี้ดี
คือ คือเอาอย่างนี้ครับ
ผมอธิบายง่ายๆว่าการจำหน่ายคดีชั่วคราวครั้งแรกเลยที่จำหน่ายคดีชั่วคราวเนี่ย
มันไม่ใช่การจำหน่ายคดีออกจากสารบบความไปเลย
มันเป็นการจำหน่ายคดีชั่วคราวก็เปรียบเสมือนว่าการเลื่อนคดีเนี่ยแหละนะครับ

ผมไปยื่นคำร้องอะไรในคดีที่มีการเลื่อนคดี ไม่จำเป็นที่ต้องขอให้พิจารณาคดีใหม่ก่อน นะครับ อื
ผมก็ไปยื่นคำร้องขอให้ศาลเนี่ยไต่สวนแล้วขอยกเลิกได้เลยนะครับ
แต่ทีนี้เขามาคัดค้านว่าที่เราทำเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าจะต้องขอให้พิจารณาคดีใหม่ก่อนนะครับ
แต่ว่าอันนี้ผมว่าถ้าไปเปิดปวิแพ่งจะรู้เลย
ฎีกาแนวฎีกาต่างๆ ก็จะบอกมานักศึกษาปีสามนิติศาสตร์จะรู้ดีว่าการเลื่อนคดี
การขอการจำหน่ายคดีชั่วคราวเนี่ยเปรียบเสมือนการเลื่อนคดี
ไม่ใช่การจำหน่ายไปจากสารบบความเลย เข้าใจไหม
เข้าใจคือกำลังจะบอกว่าคือตีความต่างกันว่าการจำหน่ายคดีมันแปลว่าอะไรใช่ไหม

คือศาลนั้นก็ยกคำร้อง ที่เขาร้องไปใช่ไหมคะแต่ทีนี้เขาก็จะอุทธรณ์อะ หมวดจรูญนั่งยิ้มเจือนเลย ยังไงแปลว่าคือ ยกคำร้องมาแล้ว เขาอุทธรณ์คดีไหนครับ
เรื่องอะไร เมื่อกี้ที่ฟังที่ฟังทนายวรยุทธ์ก็คือว่าก็จะอุทธรณ์ต่อ

ใช่ใช่ใช่ใช่ ก็มีสิทธิ์อยู่แล้วครับเขาอุทธรณ์ไปแล้วเดี๋ยวศาลอุทธรณ์คราวนี้ก็คงจะชัดเจนแล้วแหละ แล้ว

ต้องรออีกไหม ไม่ต้องรออะไรครับเราผูกพันตามคำสั่งของศาลชั้นต้น
ที่มีคำสั่งให้ยกเลิกการถอนอายัดแล้วนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอศาลอุทธรณ์ เอางี้
สรุปอย่างนี้ก่อนนะคะ คือเท่ากับว่านะตอนนี้คำสั่งจริง ๆ ไม่ต้องถามคำถามนี้ป่ะ คือจริง ๆคำสั่งศาลท่านที่ออกมาว่าถอนอายัดคือแปลว่าเอาเงินออกมาได้เนี่ยนะคะ ต่อให้ตอนนี้คดีอาญาหลักยังไม่จบอ่าเขาเตรียมอุทธรณ์ยังไงคำสั่งนี้ก็มีผลแล้ว เอาเงินออกได้อ่า หรือการไปร มีผลแล้วถูกต้องครับ
ที่บอกว่าการพิจารณาถอนอายัดนั้นไม่ชอบ
แล้วสารท่านยกแล้วแล้วจะอุทธรณ์ใหม่เนี่ย
อุทธรณ์ที่พิจารณาใหม่เนี่ยระหว่างนี้ก็ยังถอนเงินออกมาได้ถูกไหม
เพราะฉะนั้นการบล็อกโดยการอุทธรณ์ทั้งสองทางเนี่ย

ถ้าคำสั่งสารไปถึงหมวดจรูนถอนเงินได้เลยถูกไหม

เพราะฉะนั้นคำสั่งสารชั้นต้นตอนนี้เรื่องการถอนอายัดเป็นที่สุดที่ใช้นะตอนนี้
ผูกพันคู่ความดีกว่ามันไม่ใช่ใช้คำว่าไปที่สุด

ผูกพันคือถอนเงินได้ ครับผม

ไม่ใช่ครับนี่ตามกฎหมายเลยครับ
ไม่ใช่คือเริ่มสู้กันจนดิฉันมึนแล้วหมวดจรูนมึนไหมคะ

ทำไมขอถามหน่อยทำไมสีหน้ามัน
ดูไม่เหมือนคนที่เพิ่งได้คำสั่งถอนอายัดเงิน แต่ สีหน้าเหมือนแบบ รู้สึกตื่นตื่น ตื่นเช้าไปหรือเปล่าไม่รู้ ก็มาเดินทาง เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย

แล้วพอจริงแล้วเนี่ยในครอบครัวหรือแม้กระทั่ง

กันดีไหมหรือเราถอนเลยดีกว่าหรือเราเอายังไงดีหรือเรายังมึนๆ
เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยผมผมยังยังไม่เคยพูดกันเลยดีกว่า
ผมว่าไอ้ที่ปรึกษากันจริงๆแล้วเนี่ยคือเราเรามีโอกาสแล้วศาลเขาอนุญาตแล้วเนี่ย
เราจะไปทำอะไรกันก่อนดี ผมคิดอย่างนี้มากกว่า
ชนิดที่ว่ากลัวว่าจะไปถอนทีเดียวหมดเลย
กลัวโน่นกลัวนี่กลัวสารพัดมันมันไม่ได้อยู่ในหัวสมองผมเลย

คือจริงแล้วคำถามว่ารู้สึกดีใจไหมมีความสุขไหมที่ได้ถอนอายัดเนี่ยนะคะ
มันไม่ควรถามนะคะแต่โดยสีหน้าของหมวดจรูนเนี่ยฉันจะถาม

มีแน่นอน ครับมี แน่นอน ตกลง ดีใจหรือ เปล่า

ทำไมน่าดูน่าดูแบบเพลียแบบละเหี่ยใจทำไมมันเป็นอย่างนั้น

ต่อให้มีการอุทธรณ์เรื่องการอายัดหรือการอุทธรณ์คดีอาญาหลักก็ไม่ได้กังวลอะไรแล้ว

ตอนนี้โคต้าญาติเต็มยังคะ

เหรอคะรับคนนอกสายเลือดไหมคะ
ตอนนี้คุยกันในครอบครัวว่ายังไงบ้างคะ
แล้วก็ตอนที่อยู่ในพื้นที่กาญจนบุรีซึ่งมันก็เรื่องใหญ่นะ
กินเวลาเกือบสองปีเต็มนะคะเป็นยังไงบ้างคะตอนอยู่บ้าน
ก็ ปรึกษากันว่าในเมื่อศาลก็อนุญาตให้เรา เบิกได้แล้วนะ

ก็ยังไม่เป็นที่ตกลงแน่นอนว่าเราจะไปทำอะไรกันก่อนนะ
แต่ก็คิดไว้บ้างเหมือนกันว่าไอ้ที่เราเคยวางแผนกันไว้
เราจะเอามาทำก่อนเลยดีไหมอันไหนดี
อันไหนที่ไม่ควรทำอันไหนที่จะ แต่ก็ยัง
ไม่ได้ตกลงว่าถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ตกลงว่าจะทำอะไรก่อนอะไร
ไม่เป็นไรไม่ต้องบอกดิฉันหรอก เดี๋ยวดิฉันไปหาที่การ
ได้ครับได้ยินดีต้อนรับ
คุณลาวัลค่ะเอาส่วนตัวคุณลาวัลก่อนค่ะ
ตั้งแต่เกิดเหตุได้ซื้อลอตเตอรี่อีกบ้างไหมคะซื้อ
ซื้อปกติ ไม่มีแบบ เสียว มีลายนิ้วมือฉันไหม
ใส่ถุงใส่ใส่ห่อพลาสติกหรือว่ามีก็คือไม่มีไม่มีผลต่อจิตใจใด

ค่ะหมวดจรูนมีไหมคะซื้อลอตเตอรี่ไหมคะตั้งแต่งวดนั้น

ไม่แล้วผมว่าใจผมมันยังไม่บริสุทธิ์มากกว่า

เพราะเรื่องมันยังคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยมัน
มันจะทำให้ใจบริสุทธิ์ผุดพองเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย

เวลาเราเราอยากเสี่ยงโชคเราต้องผุดผ่องด้วยเหรอคะ?

ดิฉันเวลาเสี่ยงโชคใจไม่ผุดผ่องเลย

จริงๆแล้วมันก็มีความหวังครับผมก็หวัง ค่ะ
ผมก็เคยหวังไว้ตลอดก่อนที่จะมีโชคมีลาบเนี่ยนะ
ผมก็หวังซื้อแล้วก็มีความหวังแน่นอน

แต่ใจใจใจหนึ่งนะไอ้ความความคิดความอ่านที่มันมันเป็นลบมันไม่มีไงตอนนั้น
มันมีแต่เป็นบวกเป็นบวกอยู่ตลอด

รำคาญใจมากกว่า ดิฉันเหรอคะ แต่
แต่ณตอนนี้เนี่ยคือไม่ได้กังวลเรื่องคดีแล้ว

กระทบกระเทือนต่อจิตใจเพราะว่ามันจริง
นี่ยังไม่ได้ไล่คดีเลยนะคะว่าเหลืออะไรอีกบ้าง
เรื่องฟ้องกันอยู่อีกเพียบเลยใช่ไหมคะ อีกเยอะครับที่ศาลยกฟ้องไปก็เยอะแล้วเขาถอนฟ้องก็มีบ้าง นะครับ ครับ ไม่ไม่ไม่เขาเขาเขาถอน เพราะที่ฉันจดไว้อะเต็มหน้ากระดาษเลยอะ ถอนกันไปครึ่งนึงยังคะ หรือว่าศาลท่าน
ผมไปแค่เรื่องเดียวเรื่องหมินประมาทนะครับแต่ยกฟ้องไปเนี่ย
ยกฟ้องไปสามคดีสี่คดี

ส่วนใหญ่เป็นไงคะหมินหรือ แจ้งความเท็จ ไม่หมิ่นประมาทเนี่ย จบหมดแล้ว

แล้วทางที่หมวดจรูนเป็นโจทย์ฟ้อง

เราเคยฟ้องไว้แล้วศาลจำหน่ายออกจากระบบสารระบบความไป
เมื่อนานแล้วปีที่แล้วนะครับ
แต่ว่าไอ้ที่การกระทำที่เขาทำใหม่

มันยังมีอีกเยอะนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไร

คดีที่พาดพิงเกี่ยวข้องกับเจ้าพนักงาน

ก็ตอนแรกเนี่ยปปเป็นคนทำสำนวนคดีนี้

แล้วปปชส่งกลับมาที่กองปราบ

จะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง

ซึ่งคดีนี้ที่หลักที่สุดก็คือ

อ่าเพราะว่าเป็นอีกสามอีกสามท่าน

ใช่ไหมคะส่วนที่ท่านสุทธิถูกกล่าวหา

หลุดเอ้ยไม่ใช่สองเจ๊กับอีกหนึ่งครูปีชา

ซึ่งอันนี้อยู่ในขั้นตอนที่ตำรวจจะมีความเห็น

รอบหน้ามาขอสีหน้าดีกว่านี้นิดนึงนะคะ ได้
ซึ่งรอบหน้ามาไม่รู้ว่าจะเบิกเงินหรือยังด้วยนะ

ส่วนคดีหลักนะคะเดี๋ยวต้องรอทางทนายวรยุทธ์

ส่วนคดีแพ่งจริงถ้าได้สัมภาษณ์ทนาย

แต่ว่านับในนี้ถือว่าจบก่อนจบก่อน
ดิฉันเก็บข้อมูลเข้ากลุ่มได้หรือยังคะ

วันจันทร์เรากลับมาพบกันใหม่กับถามตรงนะคะ